คนที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ยังต้องเฝ้าระวังกับฝนที่อาจจะตกอย่างต่อเนื่อง

เตรียมรับมือกับอากาศหนาวแล้วก็อุณหภูมินั้นจะปรับลดลงเรื่อยๆนะครับ
และอากาศเย็นแบบนี้เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ
ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ในช่วงจับตาเตือนภัยครับ
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ค่ำคืนนี้ผมมาพร้อมกับกลุ่มก้อนเมฆแล้วก็สายฝนรวมไปถึงฝนฟ้าคะนอง
ที่หลายพื้นที่หลังจากนี้เป็นต้นไปอาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะต้องเจอฝนตกอย่างหนัก
พื้นที่เหล่านี้คือจุดไหนบ้างแล้วก็ต้องระวังแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ในค่ำคืนนี้
อยากให้คนได้มาติดตามพร้อมกันนะครับ
ภาพแรกที่เราจะไปชมกันเป็นภาพถ่ายดาวเทียม
ซึ่งแสดงภาพของกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้นะครับ
พบว่าตอนนี้เองครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนั้น
ก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว

รวมไปถึงกลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าขนองที่แสดงสัญลักษณ์เป็นสีเหลืองกับสีแดง

เกิดจากสองปัจจัยหลักที่เข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรานะครับ
โดยปัจจัยอย่างแรกก็คือเรื่องของมรสุมตะวันออกเชียงเหนือ

ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปอีกสามวันจะมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
แน่นอนสามารถที่จะเหนียวนำเอาความชื้น
เอากลุ่มเมฆฝนที่อยู่ในบริเวณทะเลอ่าวไทย
รวมไปถึงทะเลจีนใต้พัดเข้ามาปกคลุมได้
นอกจากนี้เองยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำ
หรือว่าหย่อมฝนก่อตัวบริเวณดังกล่าวนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้จึงนำให้ภาคใต้
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง

สิ่งที่ตามมาครับคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร

นี่คือการคำนวณลักษณะการตกของฝนนะครับ
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง

พื้นที่ต้องระวังฝนประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ
จังหวัดสุราธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี

ต้องติดตามพยากรณากาศอย่างต่อเนื่อง
สำหรับสถานการณ์ความหนาวเย็นในเมืองใดของเรานั้น

ว่าตอนนี้มวลอากาศเย็นกำลังแรงเลยทีเดียว

แล้วก็จะแรงแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์
โดยถ้าหากเราเปรียบเทียบอุณหภูมิในเช้าวันนี้

มีการแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ
ในวันนี้ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียต
และมีการคาดการณ์นะครับว่าเช้าวันพรุ่งนี้นั้นอุณหภูมิ
ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียตบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ถึงแม้ว่าในเมืองไทยของเราจะได้เจอกับอากาศหนาวเย็น
แต่ว่าบางจุดบางพื้นที่ตอนนี้เขาต้องเจอกับความแปรปวนของสภาพอากาศอย่างหนัก
อย่างเช่นที่ญี่ปุ่นครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคงได้เห็นกันแล้วนะครับว่า
มีหิมะที่ตกลงมาในโตเกียว ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างแปลกเลยทีเดียวนะครับ
โดยสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นมีการประกาศเตือนประชาชนในกรุงโตเกียวให้เฝ้าระวังภัยพิบัติ
ไม่ว่าจะเป็นที่เกิดจากถนนลื่นรวมไปถึงน้ำแข็งเกาะสายไฟนะครับ
เพราะว่ามีหิมะตกครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนในรอบ ห้าสิบสี่ ปี ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ซึ่งช่วงนี้เองถือว่าเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับที่เป็นแบบนี้
เนื่องจากตอนนี้เองมีมวลอากาศเย็นกับมวลอากาศร้อนมาปะทะกัน
แล้วก็พาดผ่านบริเวณดังกล่าวจึงทำให้ยังคงมีโอกาสเกิดหิมะอย่างต่อเนื่อง
ก็พบว่ามีหิมะตกมาเช่นเดียวกันในบริเวณตอนกลาง
ประชาชนในบริเวณดังกล่าวก็เก็บอารมณ์ไม่ไหวนะครับ

เพราะว่าปกติแล้วถึงแม้ว่าตอนนี้จะเข้าสู่ในช่วงฤดูหนาว
แต่ว่าช่วงต้นเดือนอุณหภูมิในบริเวณดังกล่าว

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับชาวเมืองที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว
นี่คือความแปรปรวนของสภาพอากาศที่เกิดขึ้น
นอกจากในไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้ว
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพ
รวมถึงตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ